และในช่วงนี้ค่ะติดตามประเด็นเรื่องการเมืองกันบ้างนะคะ
ทางสารทหารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวพัฒนารีชาญกิจ
หรือว่าแม่ของจานิวแล้วค่ะโดยได้ตั้งราคาประกันไว้ห้าแสนบาท
แล้วก็มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยมีจ่านิวพร้อมพวกเดินทางมารับด้วยตัวเองค่ะ
นางสาวพัฒนารีชาญกิจซึ่งเป็นมันดาของนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
แกนนำกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษาเดินทางออกจากทัณฑสถานหญิงกลาง
ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมกับทักทายบรรดาผู้ที่มาให้กำลังใจ
ก่อนอบกอดกับนายศิรวิทย์ลูกชายด้วยความดีใจ
หลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวตามคำสั่งสารทหารกรุงเทพ
นางสาวพัฒนารีตกเป็นผู้ต้องหาฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูง
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และกระทำผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
หลังเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีข้อความสนทนาโต้ตอบกันไปมา
ระหว่างนางสาวพัฒนารีกับนายบุรินอินติน
ผู้ต้องหาคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
ซึ่งถูกควบคุมตัวและดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้ในลักษณะที่ไม่เหมาะสม

นางสาวพัฒนารีติดต่อขอเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน

และวันนี้พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

ขออำนาจสารทหารกรุงเทพฝากขังเป็นผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
พร้อมให้เหตุผลว่ายังสอบปากคำพยานไม่แล้วเสร็จ
ประกอบกับต้องตรวจสอบคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหา
อีกทั้งคดีนั้นมีอัตราโทษสูงจึงคัดค้านการประกันตัว
ขณะที่นางสาวภาวินีชุมศรีทนายความของนางสาวพัฒนารี
ได้ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังโดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี
และไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน ประกอบกับพฤติกรรมยังไม่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิด
ถ้าหากควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้จะส่งผลกระทบต่อครอบครัว
พิเคราะห์แล้วเห็นควรให้ฝากขังผู้ต้องหาเป็นเวลา สิบสอง วัน ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้
โดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมตัวนางสาวพัฒนารีไปยังทัณฑสถานหญิงกลางทันที
หลังจากนั้นทนายความก็ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน ห้าแสน บาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว
สารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นควรปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกัน ห้าแสน บาท
พร้อมทั้งเงื่อนไขห้ามยุยงปลุกปั่นหรือเคลื่อนไหวทางการเมือง รวมทั้งห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย